มีรายงานข่าวว่าธรรมเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่า
ทุกคนทีมทีมของพลเอกประยุทธ์

เพราะอย่าลืมนะฮะเป็นนายกที่อยู่นานมากนะฮะ
เครื่องใช้ส่วนตัวเยอะแยะนักนะฮะก็จะมีของพระพุทธรูปที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาเขาเอาเอามาบูชาที่ทำเนียบรัฐบาลหรือห้องทำงานส่วนตัว
ก็เริ่มเก็บทยอยนำกลับไปบ้านพักบ้างแล้ว
สำหรับเอกสารต่างที่ไม่จำเป็น
ณตอนนี้คือมันเป็นการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
เอกสารบางอย่างต้องใช้คำว่าทำลาย
อืม ทำลาย

เอกสารเนี่ยก็ต้องใช้คำเหมือนเครื่องทำลายเอกสารเนี่ยนะฮะ
เพื่ออะไรฮะณตอนนี้จะต้องเตรียมตัว
ส่งคืนห้องทำงานให้กับนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้ว
โดยมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็ยังจะคงปฏิบัติหน้าที่

จนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่

ซึ่งจะเข้าปฏิบัติงานอย่างเป็นทางการ

รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย

คือเอาง่ายมีการประชุมปุ๊บ
เรามาดูไทม์ไลน์กันดีกว่าว่า
รัฐบาลนี้จะอยู่ถึงเมื่อไหร่

ขอไปตั้งแต่ประมาณสัก
ระหว่างนี้จนถึงยี่สิบสี่เนี่ย

แล้วก็จะนำรายงานตัวต่ออาคารรัฐสภา

หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นปุ๊บต้นเดือนกรกฎาคม ค่ะ

ก็จะเป็นการโปรดก้าวแต่งตั้งประธานสภา

อันนี้แหละคือจุดไฮไลท์จุด

ไทม์ไลน์ที่เรากางกันเนี่ยคือประมาณสิงหา
ถูกต้องไหมฮะแต่อันนี้ไทม์ไลน์ใหม่เนี่ย

ก็เท่ากับว่ากลางเดือนกรกฎาคม

จันโอชา ถ้าไม่มีปัญหาอะไร
ในการเลือกและโหวต

ค่อนข้างจะแบบว่าเริ่มเห็นความชัดเจน
มากขึ้นแล้วว่าอะไรเป็นยังไง
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย